เปิด
ตรวจสอบแล้วพบว่าช่วงนี้อากาศตอนบนของประเทศไทยจะค่อนข้างหนาวนะคะดึกถึงเช้าอากาศหนาวเป็นพิเศษแล้วก็มีหมอกในตอนเช้า
ส่วนกลางวันแดดดีจนอาจจะรู้สึกแสบผิวได้ค่ะกลางคืนอาจจะมีฝนบางพื้นที่
แต่เป็นลักษณะฝนที่ตกมาไวไปไวไม่ได้ตกค้างตกแช่นะคะส่วนปัจจัยต่างๆที่ทำให้สภาพอากาศแปรปรวน
เนื่องจากว่าตอนนี้ลมหนาวเนี่ยมีกำลังอ่อนลงมานะคะทำให้เปิดโอกาสให้ลมตะวันออก
รวมถึงลมทะเลพัดเอาความชื้นมาตกบริเวณประเทศไทยทำให้มีฝนตกในช่วงต้นฤดูหนาวแบบนี้แหละค่ะ
ค่าเฉลี่ยของฝนวันนี้อยู่ที่ สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะฝนตกภาคใต้ตอนล่างอ่าวไทยมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ดังนั้นเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ค่ะส่วนอุณหภูมิวันนี้นะคะเฉลี่ยที่ สิบหกถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส
อุณหภูมิพื้นราบอยู่ที่ภาคเหนือภาคอีสานต่ำสุดประมาณสิบหกองศานะคะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลไม่มีฝนกลางวันแดดดีดึกถึงเช้าอากาศเย็นมีหมอก
อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะฤดูหนาวแบบนี้อากาศมักจะแห้งค่ะ
แล้วก็มีลมพัดแรงดังนั้นอาจจะเกิดไฟไหม้ได้อย่างง่ายดาย
ดังนั้นต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ